พาทุกๆคนนะคะ มา try and taste นะคะ แล้วก็จัดอันดับ ranking ว่ามีไอเทมความงามอันไหนเนี่ย เด็ดหรือว่าต้องมีบ้างนะคะ เป็นเหตุที่ติวต้องพาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะสยามเซ็นเตอร์ แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินตามมาเลยดีกว่าค่ะ Asian Beauty Ranking.
ตอนนี้นะคะติวก็อยู่ที่จองแซมุนแล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่ชั้น G สยามเซ็นเตอร์แห่งนี้นี่เอง ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสาวกแบรนด์ beauty นะคะ ต้องรู้จักแบรนด์นี้จองแซมุนอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามาเปิดแล้วที่นี่เลยสยามเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์แรกและที่เดียวในประเทศไทย ต้องบอกเลยว่าจุดกำเนิด
ที่จะส่งเสริมให้แต่ละคนเนี่ยสวยในแบบฉบับของตัวเองค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นสไตล์ไหนก็สามารถสวยในแบบ นั้นได้ ใช่
ไม่ต้อง เปลี่ยนใช่ ค่ะ สตาร์ท from ตัวเรา นั่นเอง
ตลับนี้เลยเป็นตลับที่สาวไทยหลาย ๆ ท่านรู้จักกันเป็นอย่างดี ค่ะ
ด้านหนึ่งจะเป็นด้านรองพื้น กดปุ่มปื๊ดรองพื้นก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย

ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเราต้องบำรุงหน้า ให้เตรียมผิวให้ดีก่อน ค่ะ

โอ เคนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปลองกับผิวหน้าดีกว่า ค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณคุณนกมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ

สวัสดีค่ะพี่สุ สวัสดีค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าแน่นอนสิ่งที่เราจะเริ่มต้นกันเนี่ย

วันนี้ต้องขอบคุณพี่สุมากๆเลยนะคะ
ที่มาเนรมิตให้ติวได้ลุคสาวเกาหลีแบบนี้นะคะ
เปอร์เซ็นต์ค่ะ ต้องรีบๆมาเลยนะคะ
เพราะว่าหมดเขตถึงวันที่

เดี๋ยวเรามาดูว่าจัดอันดับ ranking ของจอห์นแซมมุน

ที่สาวๆทุกคนต้องมี

เป็นครีมบำรุงเนื้อสัมผัส essence บางเบาเหมือนน้ำ
ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้อยู่บนผิวสาวๆอย่างยาวนาน
ใครที่อยากมีผิวแบบ glass skin สวยใสฉ่ำวาว

เป็นลิปเนื้อ matte แบบบางเบาติดทนนาน

ทาทับระหว่างวันได้ไม่ต้องกลัวว่าจะหนักเกินไป
เป็นเนื้อแบบ Air Matte สามารถใช้ผสมสีกันได้

เป็น cushion สูตรเพื่อผิว glow ฉ่ำน้ำนะคะ
สามารถมอบงานผิวทั้ง สาม ประการ
ให้เนื้อสัมผัสแบบบางเบาธรรมชาติ
ซึ่งเป็น signature แบบ glass skin ของที่นี่เลยค่ะ

ตัวนี้เนี่ยเป็น base ที่ให้ความชุ่มชื้น
และทำให้ผิวดูสดชื่นยาวนาน

สามารถตอบโจทย์ทุกสภาพผิวเลยล่ะค่ะ

ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นที่สุดของงานผิว glow สุขภาพดี
ต้องยกให้ palette รองพื้นและคอนซีลเลอร์อันนี้เลย

เนื้อของเขาเนี่ยไม่หนักแถมยังปกปิด
แล้วก็เป็นงานผิว เรียกว่าเป็นการปกปิดที่เรียกว่าขั้นเทพเลยทีเดียว

แต่ละไอเทมที่ติวแนะนำไปเด็ดๆทั้งนั้นเลย

ยังมีอีกหลายชิ้นที่น่าซื้อน่าช็อปยังไง

ไตล์ญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า เพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องของนวัตกรรม
ความงามนะคะ ไอเทมชิ้นแปลกๆ ของแปลกๆ ที่มีแบบอะไรให้เรา
เราจะหาซื้อเนี่ยเราต้องเสียเงินเพื่อที่จะบินไปไกลมากหรือว่าฝาก
พื่อนซื้อนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วเขายกร้านทุกอย่างที่เหมือนที่ญี่ปุ่น
เปียบมาไว้ที่นี่เลยค่ะ at Cosme Store ที่นี่เลยค่ะ
ชั้น M สยามเซ็นเตอร์นั่นเอง ตามไปดูเลยค่ะ
โอ้โห เป็นไงกันบ้างคะ ดูรอบๆติวตอนนี้
ซึ่งต้องขอเล่านิดนึงว่าจริงๆแล้วร้านนี้เนี่ย
เขามีต้นกำเนิดมาจากเป็นเว็บไซต์นะคะ ที่สมัยก่อนเนี่ย
จนทุกวันนี้ก็มีมาถึงประเทศไทยแล้ว
ถ้าพูดถึงเครื่องสำอางที่อยู่ในร้านเนี่ยมีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ แบรนด์เลยทีเดียว
แต่จุดเด่นของที่นี่ก็คือสังเกตได้ว่านอกจากว่าเป็น shelf ที่มีเครื่องสำอางวางอยู่ใช่ไหมคะ
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการค้นหาเครื่องสำอางแห่งพรหมลิขิตนั่นเอง

ที่สาวๆทุกคนต้องมี
จากที่เดินมาทั่วร้านแล้วนะคะ เรามาเข้าอันดับที่ห้ากันเลยดีกว่า
นี่เลยชื่อจะยาวนิดนึงนะคะ

มันจะมีแบบปลอยผมเล็กๆ แล้วก็เอามาลูบลูบลู
เพื่อเก็บเส้นผมที่หลุดร่วงนะคะ ให้มันเนียบกริบขึ้นค่ะ
นี่หยิบให้ดูมีสองสี น้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็น้ำตาลอ่อน
มันดีตรงที่เนื้อสัมผัสเนี่ยมันบางเบามากไลท์มากนะคะ
พกพาสะดวกที่สำคัญถ้าใครเป็นสาวที่แพ้ง่ายเนี่ย
คือไม่แพ้แน่นอนว่าง่ายๆ แล้วใช้ง่ายมากก็คือ

เรียวเล็กสวยพุ่งเหมือนดารานั่นเองนะคะ
เขาเขียนว่านี่ใช้ดีทั้งตัวใช้ได้ทุกวัน
เพราะว่าเม็ดสครับของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามีถึงสามชนิดสามแบบด้วยกันอยู่ในนี้
มันจะไม่ดูเห็นเป็นเม็ดสครับอย่างเดียวอะเพราะอัดแน่นไปด้วยสารบำรุงข้างในนะคะ
ก็คือขัดแล้วก็จะไม่แห้งด้วยเวลาเราล้างออกมา เพราะเขาจะมีส่วนผสมของ butter อยู่ข้างใน
รวมถึงมีน้ำแร่ออนเซ็นธรรมชาติอยู่ข้างในด้วย
แต่นอกจากเราดมหรือว่า taste แล้วเนี่ยยังไม่ค่อยรู้ไม่เป็นไรค่ะมาทางนี้ข้างๆเลยเดี๋ยวลองให้ดู

เนี่ยค่ะเอาไปเลยค่ะอันดับที่สามให้
และมาถึง ranking อันดับที่ สอง นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าทำมาจากเอ่อรากของพืชพันธุ์ไม้นะคะ นานาชนิด
จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมาถึง ห้า สูตรด้วยกัน
ซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยก็ตอบโจทย์ปัญหาผิวแต่ละอย่าง
ซึ่งจริงแล้วเราสามารถใช้สลับวันกันได้นะ
แบบวันนี้รู้สึกผิวแห้งใช้ตัวนี้
อีกวันหนึ่งอยากกระชับขึ้นมาใช้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนไปได้หมดนะ

เราก็เลยต้องยกให้อันนี้เนี่ยเป็นอันดับที่สองของเราไปค่ะ
และมากันที่อันดับที่หนึ่งนะคะแท
จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ขายดีมากๆ

มันดียังไง เดี๋ยว test ให้ดูเลย
ความดึงๆของเนื้อครีม
มันจะได้ให้ความชุ่มชื้นฉ่ำวาว
แบบผิวโกลชุ่มฉ่ำฉ่ำน้ำในแบบฉบับของสาวญี่ปุ่นด้วยคะ

เพราะในกระปุกนี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยสารอาหารกว่า ห้าสิบ ชนิดด้วยกันนะคะ
และยังสามารถใช้ได้ตั้งตอนเช้าไปถึงก่อนนอนเลย
แต่ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดไปดูแล้วจะมาช้อปปิ้งเนี่ย
แล้วมาซื้อแล้วเราจะแบบลองแล้วมันถูกกับผิวเราหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
เราก็สามารถลองสินค้าทุกอย่างทุกชิ้นในร้านได้อย่างไม่ต้องกังวลเลย
โอ้โห ขอโทษทีค่ะ เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ วันนี้ถูกอกถูกใจกันไหมคะ
วันนี้นะคะติวก็พาทุกคนเนี่ยไปอัปเดต
ถึงสองช็อปร้านใหม่ด้วยกันนะคะ
โอ้โหมีร้านน่าสนใจเต็มไปหมดเลยค่ะ
วันนี้ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเอ่อได้เต็มมือเลยค่ะ